สนับสนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max.
หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ร้องได้ให้ล้านนะครับ

ที่มีสิบเพลง

คุณมาด้วยความรักเสียงเพลงยังไม่พออาจจะต้องมีโชคเพื่อหนุนนำคุณด้วย

เพราะว่าเรามีตัวช่วย๓ตัวช่วยให้คุณไว้คอยเลือกค่ะ

เหลือเกินเวลาฝนตกพยงพายุนี่เข้ากันแบบ

ลูกเห็บที่แบบนานสิบปี๒๐ปีจะตกกันที
มาบ่อยนี่แถวโคราชนี่พายุนี่ลมแรง
กันโชคแบบโอ้โหป้ายเป้ยโฆษณานี่นะ

ไม่ได้นี่
ใครจะมาขู่กันโชคอะไรล่ะคุณ

คุณผู้ชมวันนี้เหมือนโดนหมัดฮุกสองสามหมัด

นึกว่าใครมากระโชกบอกพี่เลยพี่รู้จักคนเยอะ

เราจะมาฮากันอยู่สองคนเท่านี้คงไม่ได้

ผู้ร่วมเข้าแข่งขันของเราทั้งห้าท่านนี้ก็ฮากันไม่น้อยทีเดียว
หล่อด้วยสวยด้วยค่ะ วันนี้มาในชุดที่สดใส
ดูแบบนะดูขาวคลีนยังไงก็ไม่รู้วันนี้คุณครู
บายตามากยินดีต้อนรับ
คุณวิมคุณวาวคุณคิวคุณน้ำทิพย์และคุณหนูตรี

นี่คือผู้ร่วมแข่งขันทั้งห้าท่านนะครับ

ใครจะพลาดพลั้งนะฮะแล้วก็จะได้ขึ้นมา
ตอนนี้ตำแหน่งทางด้านบนว่างอยู่

เพราะว่าอะไรทรงผมหรืออะไรคะเนี่ย

ปรี้ยวขึ้นเรื่อยนะฮะคุณน้ำทิพย์นี่

ช่างแต่งหน้าเขาบอกว่ามันเข้ากับหนูดีค่ะ

ข้างในเหมือนมีอะไรใส่ปลาสลิดไว้เหรอฮะข้างในค้ำไว้ วันนี้คุณหนูตรีนะฮะเขาเรียกว่าเป็นเป็นเสน่ห์เป็นเป็นสีกับรายการ เอาไว้พึ่งปลาเค็มค่ะ

ไทยเหมือนเดิมเป็นคนที่อนุรักษ์ไทยจริง ไม่ใช่ค่ะแต่งอย่างอื่นแล้วไม่ขึ้น แต่งสากลอะไรนี้ไม่ได้ ไม่ได้เลย ไม่ได้ มันถ้าแต่งไปในทิศทางอื่นมันหงำกับหน้าตา
ถ้าใส่ชุดนี้เออดูไปทิศทางเดียวกัน

สวยงาม สง่างาม สวยงาม
นี่ใช้ชุดจากห้องเสื้อที่อื่นไม่ได้เลย
หนูตีนี่หลังจากรายการเราออกอากาศไป
ตั้งแต่พี่หนูตีมานั่งที่นี่แฟนคลับเขาเยอะเลยนะ นี่ เยอะเลยฮะ เยอะเยอะมาก แต่ว่าต้องขอบอกไปยังผู้ชมทางบ้านนะคะ
จริงๆแล้วดิฉันไม่ได้มี จิตวิญญาณสูงส่งอะไร
ไม่ต้องเอาเครื่องเส้นอะไรมาถวายสิมะ เราล้อเล่นกัน
จากเครื่องเส้นแล้วหนูแอบเห็น ตอนมาถึงสตูอะโอ้โหตัวขาวโพลนเลยถามพี่หนูตีเกิดอะไรขึ้นทำไมลงแป้งเยอะอ๋อมีคนมายืนขอขูดขอหวยหน่อย อะไรฮะ อะไรฮะ ไปยืนที่ไหนเนี่ย แสดงว่าคุณหนูตีนี่ไปยืนที่ไหนอย่ายืนนิ่งๆพยายามขยับไว้ถ้ายืน นิ่งๆผด อ่าโน คุณป๋าไม่ได้คิดว่าเป็นต้นไม้หรือต้นอะไรก็หลังจากออกรายการไป ทำไมคะใช่

คุณโจ้ คุณโจ้ก็เกือบเปิดแผ่นป้ายตัวช่วยเราไม่ได้
ขอคุณหนูตีก็ได้พยุงมาอันหนึ่ง
ก็มีน้องอีกหลายเทปเลยที่แบบอย่างนี้

มาเมื่อเช้าโทนหลัวแต่ลูกตากับพี่ตา
ทุกวันนี้ดิฉันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านไปแล้ว

ก็มีหลายท่านแฟนคลับคุณหนูตีนะถามมาว่าเวลา
เวลาไปเข้าเฟซบุ๊คของคุณหนูตีเนี่ย
พี่หนูตีแกจะตอบเฟซบุ๊คกลางวันได้ไหมครับ
อ๋อ ถามเข้ามาในเพจ ใช่
แล้วทางผู้ดูแลเพจของรายการร้องได้ให้ล้านก็เลยตอบไปว่า

ไม่ใช่อะไรแกเลิกงานพอดี
บางคนก็บอกว่าให้พี่ตีนั่งไปนานๆ

คุณคะไม่คิดบ้างเหรอครับว่าอีฉันจะร้อนเงิน
ให้มันนั่งนานไม่เคยคิดหรอกว่า

นั่งนานลิสีดวงร้อนเผาหมดแล้ว
มาทางฝั่งนี้แล้วมันดูมันสดใสสดชื่นยังไงไม่รู้น้องวาว

มีโบล่างและโบบนโบบนเล็กนิดนึงโบล่างอยู่ตรงเอว

เนี่ยวาวเขาใส่เขาดูสวยนะ
วาวเป็นไงคะหลังจากไม่เจอกันหนึ่งสัปดาห์

พี่ว่าหนูไม่ได้ไปฟิตซ้อมแน่เลยอะ
หนูอาจจะไปฟิตซ้อมแต่ว่ามีคนข้างหนู

ก็เผื่ออนาคตข้างหน้าครับ

จริงแล้วมันแมทกับ

รดน้ำตอนเช้า ลองเดินมาลองเดินมาคู่หนูตีหน่อยสิเออลองลอง

ลองเดินมาดิฮะ ลองเดินลองเดิน
นั่ง เออ
เหมือนกันนะ วิม
ว่าเออเหมาะกับคุณหนูตีเหมือนพาคุณแม่ไปทำวัดเช้า
นี่เขาแต่งมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นทีมเป็นทีม เนี่ยนะคะชื่นมื้นมากนะคะคุณผู้ชมนะคะ
แต่ว่าหนึ่งในห้าท่านค่ะในวันนี้ค่ะที่จะได้ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับพวกเราค่ะคุณป่าค่ะ
และวันนี้มาถึงแล้วครับ
ช่วงเวลาที่เราจะต้องทำการคัดเลือกนะครับ
ผู้ที่จะขึ้นมาร้องได้ให้ล้าน

กดปุ่มใครกดคนแรกตอบและตอบถูก

คุณผู้ชมทางบ้านลองทายกันดูเล่นไหมคะ
ว่าใครนะคะในห้าท่านนี้จะได้ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับพวกเราค่ะ

มาถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงโจทย์นะครับ

คุณวิมมีสิทธิ์ตอบต่อไปนะครับ

ไม่แน่ใจนะแต่เพลงนี้เต้นครับผมเต้น

ถ้าเป็นเพลงอัปปานาเฮ่จริง
คุณคิวขึ้นมาร้องได้ให้ล้านวันนี้เลยนะครับ
และอับปานาเฮ่คุณคิวตอบ

ไหมครับ

ถูกครับ เย้ คิวครับตอบถูกแบบนี้เชิญขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับพวกเราเลยค่ะ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาละครับ ยืนก็ได้จ้ะ เอานั่งดีกว่า

แหม ลีลาอยู่นั่นน่ะ ไอเราก็ไม่รู้

อะไร
เดี๋ยว
ได้ให้ล้าน